ที่คุณแจ๊กกะรีนบอกไปในช่วงบันเทิงก่อนหน้านี้นะครับ
ว่าเป็นเกมที่สำคัญจริงนะครับ
แล้วท่านนักเตะเองรวมถึงแฟน

ลงสนามกดดันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปทำงานอย่างเต็มที่
ก็เชื่อว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาครับ
การเดินทางไปฝึกซ้อมของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
คืออยากจะไปซ้อมแบบปิดจริงนะครับ

แต่ว่าสื่อไทยก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทำก่อน
แล้วสิบห้านาทีนะครับก่อนที่จะลงแท็กติกกันอย่างเข้มข้น
ส่วนใหญ่สนามถ้าจะเข้าไปดูก็ต้องปีนแบบนี้
มีทหารนะครับของเวียดนามเนี่ยปีนดูครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ถูกไล่ออกมา
คือสนามซ้อมเนี่ยอยู่ใกล้นะครับกับค่ายทหารที่พักนะครับ
ส่วนการซ้อมครั้งแรกเมื่อวานในช่วงเย็นครับนิชิโนเองก็เน้นไปที่ความเข้มข้นเกี่ยวกับแท็กติกนะครับ
ลงรายละเอียดเลยซึ่งตอนนี้ไม่มีนักเตะบาดเจ็บนะ
สมบูรณ์พร้อมทุกคนไม่กระทบต่อการฝึกซ้อมเลย
รวมถึงทุกคนนั้นยังมีกำลังใจที่ดีด้วย
และมุ่งมั่นที่จะสู้กับเวียดนามเพื่อกลับมาคว้าสามแต้มให้ได้ครับ
ポイントの差がつくゲームだと感じていますし、まあ、さんポイントを取って追いつく、まあ、そうすれば首位に立てるということですから、まあ、単純にシンプルにその結果だけを求めていきたいなと思います。 ฟุตบอลชายหาดนะครับเมื่อวานพูดถึงไทยกับเวียดนามนะครับในฟุตบอล
แล้วเนี่ยบอลชายหาดเจอกันครับเป็นการแข่งขันพบกันหมดนะครับแล้วดันมาเจอกันในนัดสุดท้าย
ซึ่งเหมือนเป็นการชี้แชมป์กันด้วยครับสุดท้ายเนี่ยทีมไทยครับเล่นในบ้านนะครับ
เอาชนะไปได้ สี่สอง ครับแข่งที่แหลมแท่นบางแสนจังหวัดชนบุรี
เป็นการชิงแชมป์อาเซียนนะครับมีการเชิญทีมนะครับอยู่นอกทวีปมาแข่งขันด้วยนะครับนอกโซนนะครับ
ก็ไทยเนี่ยเก็บ สิบสอง คะแนนเต็มจาก สี่ นัดนะครับคว้าแชมป์ได้สำเร็จเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
เงินอัดฉีดจากสมาคมกีฬาฟุตบอล ห้าแสนบาท
รองแชมป์เป็นเวียดนามครับอันดับสามเป็นมาเลเซีย
อันดับสี่เป็นอาฟกานิสถานแล้วก็จีนนะครับ

ปตันทีมชาติไทยนั้นคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม
นี่เปลี่ยนโค้ชนะครับมาใช้ทาง
โค้ชเอกนะครับเศรษฐกรชัยชื่นตานะครับอดีตประตูฟุตซอลทีมชาตินะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับว่าเราข่มขวัญไว้ก่อนในฟุตบอลชายหาด
หวังว่าฟุตบอลใหญ่เราจะกลับมาได้เหมือนกัน

ไทยเจอกับเวียดนามที่บีดิงสเตดียมครับ
จะเริ่มถ่ายแล้วสดในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วก็เริ่มแข่งขันในเวลาสองทุ่ม